เก้านาฬิกายี่สิบนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะตามกันต่อคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญสะเทือนใจกวินอดีตทหารหน่วยรบพิเศษ
เป็นทหารเกณฑ์นะฮะหน่วยรบพิเศษเนี่ยฆ่าคนตายแบบไม่ตั้งใจฆ่าสองศพด้วยกัน
ตอนนี้กวินถูกจับแล้ว กวินบอกว่าอยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฆ่าเขาอะ ฆ่าแบบไร้เหตุผล ครับนี่ไง อืม ค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เมื่อวานนี้นำตัวกวินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งสองจุดฮะ
กวินบอกทำไปเพราะความเครียดไม่ใช่เครียดนะไม่ใช่ความเครียดในหัวนะเครียดแค้น
แต่ไม่ได้เครียดแค้นสองศพนี้แค้นคนอื่นแต่มาฆ่าคนนี้ฮะ
เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าเขาสติแตก สติแตกจริง
พิกัดแรกก็คือศพแรก ยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า ฮะ
นั่งกินเบียร์กินเบียร์กับอดีตเพื่อนทหาร
กินเบียร์ด้วยกันพอกินเสร็จก็เดินมาซื้อรอบหนึ่ง

พอรอบสองคือกวินเหมือนมีอาการกึ่มแล้ว

พนักงานก็บอกเรื่องปกติคุณต้องชดใช้

กวินเริ่มมีความไม่พอใจกับเรื่องนี้

นี่ฮะพอทำตกเห็นไหมโละพื้นเลย ฟอง
ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ
ไปมาหลังจากกลับไปดื่มรอบสองเนี่ย

แต่กวินออกมาข้างนอกออกมาที่ร้านสะดวกซื้อนี้อีกที

คำแผนคือใช้ปืนจุดสามแปดยิงกลางหลังโป้งโป้งโป้งสามนัดรวด
ทะลุอกทะลุอกเนี่ยเขาก็ต้องตายแล้วล่ะ

กวินยังเอาเท้าไปเหยียบที่หน้าอกเขา
เพราะเขาแหงขึ้นมาเขาแหงขึ้นมาเพื่อจะยกมือ
อย่าทำอะไรผม ขอชีวิตอย่าฆ่าผมเลย ขอชีวิต
แต่กวินเนี่ยเหยียบปึ๊กไปที่อกเขาแล้ว
ประเด็นนี้แหละตำรวจบอกว่าสำคัญเลยนะคะ
ที่ตอนแรกเนี่ยที่มาซื้อเบียร์เนี่ย
ตอนที่มีปัญหาแล้วก็กลับไปตอนซื้อเบียร์สี่ทุ่ม
กลับไปกลับมาใหม่อีกทีเกือบตีหนึ่ง

นั่นแปลว่าอะไรคุณมีเวลาในการคิดไตรตรองไว้ก่อน

ไตรตรอง นี่คือการไตรตรองนะฮะ ไตรตรองไว้ก่อน
หลังจากนั้นมากวินก็ก่อเหตุ
อุกชะกันก็คือยิงคุณรัฐวิทย์สันติคุปตพงศ์
ด้วยปืนจุดสามแปดเสียชีวิตนะฮะ
คุณรัชวิทย์ยังไม่เสียชีวิตในทีเดียวอย่างที่บอกไว้
จนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา

พอตอนออกมาจะขึ้นรถที่ไปที่อื่นเนี่ย

คนแบบนี้โหดร้ายควรตายตก

คือไม่ได้อภัยค่ะ ตะโกนด่าเขาคือมันประนามการกระทำเขาใช่ไหม ค่ะ รุนแรงเกินค่ะเขารุนแรงค่ะ ให้ประหารจากเอา
คนอื่นเขาตายแล้วเขาก็ต้องตามไปอย่างนั้นค่ะ
ไม่เป็นธรรมสิคะเพราะว่าเขาผิดนี่คะเขาทำผิดเขาทำเสียเขาไม่รับผิดชอบความผิดของเขาค่ะเขาไปทำอย่างนี้คือไม่ถูกต้องค่ะ โมโหแทนเขาเขาเห็นหน้าแล้วค่ะ
หน้าอะไรนะหน้าไม่โหดเยี่ยม

หน้าเขาอ่อนมากนะกวินเนี่ยหน้าอ่อนมากนะฮะ

เดิมทีเป็นสถานบำบัดบรมราชชนนานี
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์ตรงนี้แหละกวินสังหารโหดก็คือ
พี่สุขสรรค์สุขสรรค์สาวพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
คือพี่สุขสรรคอร้ายมากทุกคนนอนอยู่
พี่สุสันอยากจะเข้าห้องน้ำกลางดึกพอดี ครับ
นาทีนั้นพอดีกวินมาพอดียิงแสกหน้าโป้ง
แล้วก็ยิงรัวที่ตัวอีกโป้งรวมทั้งหมด
นัดซ้อนฮะกับการยิงพี่สุขสรรค์นะครับ
เหตุการณ์ดังนี้แล้วก็มีภาพตอนชูมือ

ตอนภาพวงจรปิดพี่แต่จริงผมผิวปากด้วย
ตอนทำแผนก็พูดในเรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน
จากนั้นขับรถกระบะหลบหนีไป
และกวินเปิดปากครั้งแรกอย่างเป็นทางการขอโทษ

ทำไปเพราะเครียดแค้น

เคยถูกยงยุทธ์กันแกล้งตลอดเวลา
เลยเก็บความแค้นเอาไว้มาระบายกับเหตุการณ์ครั้งนี้ฟังจากกวินจอมโหด
ทำให้ผมเป็นวันนี้เป็นแบบนี้ยงยุทธทำให้ผมเนี่ยเป็นเป็นปีศาจไปแล้ว แล้วใครคือยงยุทธ ก็ตรวจสอบกันอยู่นะ ว่าตกลงแล้ว ค่ะ
จะเป็นยงยุทธ์หรือไม่ยงยุทธ์กวินไม่มีสิทธิ์จะไปทำอย่างนี้
กับใคร ก็ไปฆ่าคนตายได้ไงอะ ใช่ครับคือผู้บริสุทธิ์
เหตุการณ์นี้ตำรวจใช้เวลาทำแผนนะฮะสองพิกัด
ก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นกับโรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีเจ็ดชั่วโมงเต็มๆฮะ

ก็คือยิงคนตายโดยเจตนา

ก็คือทำให้เสียทรัพย์กับฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ก่อน

โทษสูงสุดประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ
คุณผู้ชมนั่นกรณีของที่ตำรวจ

ทีนี้มาดูในมุมของผู้ที่เขาสูญเสียกันบ้างนะคะ

ที่อยู่โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานี

เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลสนาม

แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องของความเชื่อเนี่ย

คุณร่มเย็นเนี่ยเหมือนองค์ลง
คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้พร้อมกันนะคะ ทำกับลูกกูแบบนี้ได้ยังไง ทำกับลูกกูอย่าง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราก็ช่วยประคอง

บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางที่
โรงพยาบาลสนามสถาบัน

ญาติที่มากับคุณร่มเย็นบอกว่า
นี่คืออาการเข้าทรงของพ่อปู่นารอด

สถิตในร่างแล้วก็มีการพูด
เรียกดวงวิญญาณของคุณสุขสรรค์กลับบ้านนะคะ

วิญญาณของปู่นารอดก็ออกจากร่าง

ค่อยนะคะ หมดสติไปเลยค่ะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลสนามดังกล่าวเนี่ยนะคะเป็นคนที่ช่วยประคองคุณร่มเย็นด้วยรปภท่านนี้ชื่อว่าคุณสมชาย
กลัดแก้วนะคะคุณสมชายเกร็ดแก้วค่ะบอกว่า

ก็พยายามบอกกับญาติญาติว่าให้จุดทูบทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณคุณสุขสรรค์กลับบ้าน
คือรอปภท่านนี้ยืนยันบอกว่าดวงวิญญาณของคุณสุขสรรค์เนี่ย

จากพระภูมิเจ้าที่ของโรงพยาบาล
ไม่เคยกักขังดวงวิญญาณหรือว่าทำร้ายดวงวิญญาณทุกดวง
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปเต็มเนี่ยนะคะ
ตอนที่มีการกล่าวอ้างกันว่าคุณร่มเย็นลักษณะคือองค์ลง
พ่อปู่นารอดมาสิงร่างเนี่ยนะคะ
มีจังหวะหนึ่งด้วยที่แบบคุณร่มเย็นพูดประมาณว่า
คือขอให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณคุณสุขสรรค์ให้กลับบ้าน
นี่แหละค่ะทำให้รอปภที่ก็มีความเชื่อ
เรื่องแบบนี้นะคะท่านบอกว่าอ๋อไม่มีปัญหา
เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เขาไม่เคยกักขังดวงวิญญาณใครอยู่แล้วนะคะ

ที่เดินทางมาทำพิธีด้วยบอกว่าคืออย่างนี้คุณนักข่าว
ปกติแล้วตัวของคุณร่มเย็นจะมีองค์พ่อปู่อยู่แล้ว
มักจะมีอาการแปลกทุกครั้งทุกครั้งเมื่อไหร่
เมื่อได้กลิ่นทูบ หรือไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะตอนที่ก่อนจะเกิดเหตุ
คุณร่มเย็นเดินปรีเข้ามาเลยหน้าที่สารพระภูมิเจ้าที่ตรงนี้
จู่ก็ได้กลิ่นทูบก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้นนะคะ
ส่วนสามีของคุณร่มเย็นก็เปรียบเสมือนลูกชายของพ่อปูทั้งหมด
เขาผูกพันกันมาตั้งแต่อดิตชาติ
ซึ่งทางครอบครัวแล้วก็ปู่ได้เดินทางมาเรียกคุณสุขสรรค์กลับบ้านแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอันนี้ญาติของคุณร่มเย็นบอกกันนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่คุณร่มเย็นเนี่ยได้สติแล้วเนี่ยนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเธอด้วยเธอบอกว่า
นี่จังหวะนี้ค่ะคือมันมีประเด็นอยู่ว่า

ผู้ต้องหานายกวินบอกว่าเขาสติแตก
ญาติเองก็บอกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท

ไม่เชื่อในสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
โดยเฉพาะกรณีที่ผู้ต้องหาบอกว่า
ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลสนามที่เขาไปยิงคุณสุขสรรค์เนี่ย

นี่คือโรงพยาบาลสนามรักษาผู้ป่วยโควิดนะคะ

ก่อนที่คุณจะเข้าไปก็มีป้ายประกาศอยู่ทุกอย่าง
ว่านี่คือให้ระวังนะคะว่านี่คือโรงพยาบาลโควิด
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่คุณร่มเย็นเข้าไป
ตั้งใจว่าจะไปดูหน้าผู้ต้องหาก็คือนายกวินเนี่ยนะ

ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกลับไปพอดี
แต่คุณร่มเย็นแช่งเลยนะ
เออแช่งเลยคุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
อายุของเขาเนี่ยไม่
น่าที่จะไปเป็นแบบเนี้ยอนาคตเขาอีกไกลนะคะเด็กคนเนี้ย แต่ความคิดเขาเนี่ยทำไม สัตว์ป่า ป่าเดือนอะป่าเดือนเดือนมากเดือน

ไปอะ

สิ่งที่เป็นความรู้สึกคนที่สูญเสียนะ

ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมตอนทำแผนกวินที่พี่ต้นเราเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ยงยุทธ์จำไม่ได้ยงยุทธ์ทำให้ผมเป็นปีศาจแบบนี้
แล้วคำถามคือยงยุทธ์มีจริงไหม

เป็นครูฝึกสมัยกวินเป็นทหารอาสาอยู่
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันเกี่ยวข้องกับครูฝึก

แล้วที่บอกว่าปมประเด็นปัญหาคือเครียดแค้น
ไม่ชอบคนเสพยาไม่ชอบขี้ยา
ก็เลยกลายเป็นปมที่ทำให้เขาไปก่อเหตุแบบนี้
เราไปเจอเพื่อนของกวินชื่อว่าเบย์
เค้นถามความจริงว่ามันเป็นปม ในใจ กวินจริง หรือเปล่าที่ เก็บคน
แล้วที่ บอกว่าโดน ครู ฝึก ยงยุทธ ซ่อมจนเครียด แค้น เมื่อกี้ภาพเริ่มเลือกปล่อยผ่านได้น้อยเกา

คนนี้ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพที่ใบหน้าเขาไว้ก่อนคุณผู้ชม
จริงแล้วเบย์เนี่ยรู้จักกันกับกวิน
เขาสนิทกันตอนเป็นพลทหารอาสาเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะตอนเป็นทหารใหม่
กวินเขามีภาวะความเป็นผู้นำที่สูงมากเลยนะ
แล้วเขาก็เลยให้มีการแต่งตั้งให้กวินเป็นผู้บังคับหมวดด้วยคุณผู้ชมครับนะฮะ
กวินสามารถจะสั่งเพื่อนได้หมดเลยนะ
แต่กวินเขาบอกว่าไม่ค่อยเหมือนคนอื่นทั่วไป

บางทีก็หัวเราะบางทีก็คุยคนเดียว
แต่เรื่องของการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับหมวด
กวินทำได้ดีสั่งเพื่อนได้ตามระเบียบตามระบบทุกอย่างเป๊ะหมดเลยคุณผู้ชม
ตอนเป็นทหารก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
กวินไม่ได้มีนิสัยก้าวร้าวรุนแรงอะไร
เป็นคนไม่ได้แกล้งคนอื่นมักจะอยู่นิ่งคนเดียวไม่ได้เกเรไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าด้วย
แต่หลังปลดประจำการไปเฮ้ยเริ่มดื่มเหล้าเฮ้ยเริ่มสูบบุหรี่เหมือนกัน

แล้วประเด็นปัญหาที่ตัวเขาเองหมายถึงกวินพูดว่า
เขาโดนซ่อมตอนเป็นทหารทำให้เขาแบบฝังจิตฝังใจ

เบบอกว่าไอ้การซ่อมเนี่ยตอนเป็นพลทหารอาสาเนี่ยที่ทำให้กวินเขาฝังใจขนาดนั้น
บอกว่าไอ้การซ่อมทหารมันคือเป็นการทำรงวินันเป็นเรื่องปกตินะ

ทหารทุกคนจะมีการโดนทำโทษทุกคนก็โดนแบบนั้น
มันก็โดนหนักทุกคนแหละไม่ใช่แค่กวินคนเดียวเบย์บอกอย่างนั้น
ทหารเกณฑ์ทุกคนที่ถูกซ่อมเนี่ยมันมีเหตุผลคือคุณทำผิดไง

แต่กวินเหมือนแบบพอโดนซ่อมปุ๊บคิดมาก
แล้วไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านเรื่องที่โดนซ่อมไปได้
แล้วเอาเก็บประเด็นนั้นมาอยู่ในใจตลอดเวลา
ว่าทำไมโดนซ่อมจะซ่อมทำไมกลายเป็นปมที่เครียดแค้นในใจ
แต่คนอื่นเขาโดนซ่อมมันก็ผ่านไปก็จบไป

อีกหนึ่งประเด็นคือสาเหตุที่กวินโดนซ่อม

กวินหนีกลับบ้านไปเกือบเดือนตอนเป็นทหาร
เพราะอะไรเพราะไม่ชอบหลักสูตรที่ต้องฝึก
พอกลับมาแน่นอนนะฮะหนีไปก็ต้องโดนลงโทษด้วยการซ่อมนะ
แล้วก็มีครูฝึกที่ชื่อว่าจ่าสิบเอกยงยุทธ์สุกเกษม
อันนี้เป็นครูฝึกนะฮะที่กวินเขาพูดชื่อมาตอนทำแผนเนี่ย
เบเขามองว่าจริงจ่าเขาเป็นคนเสียงดังเหมือนจะดุ

หมายถึงว่าคุณครูยงยุทธ์เนี่ยนะไม่ได้มีพฤติกรรมอมหิตผิดระเบียบ
หรือว่าซ่อมลงโทษกวินมากกว่าคนอื่น
แต่อย่างใดอันนี้เพื่อนของกวินบอกนะฮะ

คุณผู้ชมนะฮะหลายคนตั้งข้อสังเกต

แล้วคิดว่าคนที่รักษาตัวเป็นคนเสพยา

เขาบอกว่ากวินอาจจะเคยถูกรุ่นพี่ที่เสพยาไปซ่อม
ซึ่งรุ่นพี่เขาคงเห็นว่ากวินอยู่คนเดียว

กวินอยู่คนเดียวอาจจะไปหยอกล้อเล่นกัน

พอพี่ไปหยอกล้อเอามาฝังใจ
แล้วก็คิดว่าเฮ้ยคนเสพยาคนนั้นไม่ดี

คิดมากเกินกว่าคนอื่นไป

เป็นคนที่กวินเอ่ยชื่อด้วยแหละ

เอาไปฟังเสียงเพื่อนของกวินนิดหนึ่งนะฮะ
คือวินเขาแค่เป็นคนที่เก็บกฎ
คิดมากคือเรื่องบางเรื่องปล่อยผ่านได้

น่าจะแบบว่าพวกรุ่นพี่ดูดยามาอะไรอย่างนี้

หนีกลับบ้านไปแล้วเขากลับมานี่แหละครับ

มีนิสัยดุเสียงดังอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ

อมหิตอะไรขนาดนั้นที่แบบว่าคนอยู่เฉย

เรียกมาซ่อมสั่งวิดพื้นสิบ
อะไรอย่างเงี้ยสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ

ผมคิดว่าพี่เขาจะแกล้งอะไรมานักหนาอะไรอย่างนี้มั้งครับ
เพราะว่าวินเป็นคนที่แบบคิดมาก

สติไม่เหมือนคนอื่นเลยครับวิน

คือเขาก็ไม่ได้เหมือนคนทั่วไปด้วยครับ
คนภายนอกคงคิดว่าเขาเป็นฆาตกรเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ลึกแล้วผมสงสารเขามากครับ
เพราะว่าแล้วผมก็สงสารถึงผู้ตายด้วยครับ
ที่วินเขาทำลงไปครับ

เขาบอกว่าเขาไม่รู้นะว่ากวินไปก่อเหตุ
พอตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งตกใจในเฟซบุ๊ก

เบโทรไปถามเฮ้ยวินทำอะไรลงไปรู้ตัวป่ะเนี่ย
วินตอบมาบอกว่าเฮ้ยไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำอะไรลงไป
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปมอบตัวซะ

หลังจากวันที่เขาหนีไปที่บ้านที่ระยองนะฮะ

ก็เลยพยายามพูดให้เพื่อนที่จะมอบตัวอะไรแบบนี้
แล้วก็สงบสติอารมณ์นะฮะ

สารก็ตำรวจมีการนำตัวกวินไปฝากหางที่สารอาญารัชดานะครับ
เมื่อช่วงเช้าพ่อแม่ก็มีการเดินทางไป